แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้ตักดินไม่ได้ตักทรายอะไร
กำลังทุบทำลายเครื่องบินโดยสารของสายการบินรัสเซียจนได้รับความเสียหาย
แล้วก็คลิปนี้ถูกพูดถึงกันเยอะเลยนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่มีการทำลายเครื่องบินโดยสารลำดังกล่าวค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม คนเห็นคลิปนี้แรกๆก็ตกใจ
เกิดอะไรขึ้นนี่เป็นคลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์
ขณะที่คนขับรถตักคันหนึ่งนะคะบังคับแขนตักของรถให้ไปทำลายส่วนหน้าของเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก
ซึ่งก็ทำให้เครื่องบินเสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ซึ่งเครื่องบินลำนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าในคลิปเขาก็อธิบายนะคะว่ามีมูลค่าถึง หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า สองร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เบื้องต้นมีรายงานว่าเครื่องบินที่ถูกทำลายลำนี้ เป็นฝีมือของคนงานของสนามบินรายหนึ่ง
ที่แค้นเพราะว่าตัวเองถูกไล่ออกจากงานก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุนี้
แต่หลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์ คนก็เข้ามาดูกันเยอะ ก็วิจารณ์กันเยอะนะคะ
บางคนมาตั้งคำถามแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นว่า รถตักเนี่ยอาจจะกำลังกำลังทำลายเครื่องบินเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ได้
เพราะว่าสังเกตดูดีๆค่ะคุณผู้ชมครับ ภายในคลิปนี้มีภาพของเครื่องบินรุ่นเดียวกัน จอดอยู่อีกหลายลำเลยในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยค่ะลองสังเกตดู ครับ
และราคาจำหน่ายของอากาศยานเหล่านี้ก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าที่ควร
ก็เลยไม่มีบริษัทไหนต้องการที่จะซื้อต่อ
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการทำลายทิ้งก็ได้
ตอนนี้ก็ยังไม่สรุปว่าสาเหตุคืออะไรนะคะ